วันนี้เป็นวันที่พระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายต้องเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา
ในฐานสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินและร่วมกันรับของโจรครับ
ในคดีไปรับเช็คจากนายสุภาชัยศรีสุภอักษรอดีตประธานสากลเครดิตยูเนียนคลองจันทร์
แต่ว่าวันนี้นะครับทางด้านของพระธรรมชโยไม่เดินทางเข้าไป
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
มีเพียงทีมทนายความของวัดพระธรรมกายเดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวน
โดยหลังจากที่มีการพูดคุยไม่ถึงสามสิบนาที
ก็ได้เดินทางกลับออกมาพร้อมกับปฏิเสธการให้ข้อมูลใดกับสื่อมวลชนค่ะ
โดยในวันนี้เป็นวันที่พระธรรมชโยต้องเดินทางมาเข้ารับทราบข้อหาตามหมายเรียก
รวมถึงร่วมกันรับของโจรจากกรณีการรับเช็คบริจาคของนายสุภชัยศรีสุภอักษร
อดีตประธานสหกรณเครดิตยูเนียนคลองจันทร์จำกัด
ซึ่งเป็นผู้ต้องหายักยอกทรัพย์สหกรณเครดิตยูเนียนคลองจันทร์จำนวน ยี่สิบสอง ฉบับ
คิดเป็นมูลค่ารวมมากกว่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาท
ซึ่งก่อนหน้านี้นายสัมพันธ์เสริมชีพทนายความวัดพระธรรมกาย
ได้ส่งหนังสือขอเลื่อนนัดเข้ารับทราบข้อหาของพระธรรมชโยเป็นครั้งที่สอง
โดยอ้างว่าพระธรรมชโยติดศาสนกิจไม่สะดวกเข้ารับทราบข้อหาตามกำหนดนัด
แต่จะเลื่อนไปในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม
แต่จากการประชุมร่วมกันของพนักงานสอบสวนและพนักงานอายการ
เห็นตรงกันว่าไม่มีเหตุอันควรให้เลื่อนรับทราบข้อกล่าวหาไปอีก
จึงแจ้งให้พระธรรมชโยเข้ารับทราบข้อกล่าวหาดังกล่าวตามกำหนดการเดิมคือวันนี้เวลาเก้านาฬิกา
ซึ่งเมื่อเดินทางมาถึงก็ใช้เวลาอยู่ด้านล่างไม่ถึงห้านาทีก่อนจะขึ้นไปพบกับพนักงานสอบสวนค่ะ
โดยได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว เพียงสั้นค่ะ
หลังจากนี้นะคะจากการเข้าพบพนักงานสอบสวนใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีค่ะตัวแทนในฝั่งของทนายความก็ได้
โดยปฏิเสธการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
แต่ระบุเพียงสั้นว่าที่เดินทางมาวันนี้นั้นเป็นเรื่องของคดีส่วนตัว

พร้อมทั้งบอกว่าทางวัดพระธรรมกายจะส่งทนายความมาหลังจากนี้
ซึ่งระหว่างการตอบคำถามของผู้สื่อข่าวนั้นก็ได้มีอารมณ์ที่หงุดหงิด
ทางพนักงานสอบสวนจะหารือร่วมกันเพื่อพิจารณาแนวทางการดำเนินการต่อไปค่ะ
แม้ว่าขนาดนี้นะคะทีมของทนายความทางฝั่งวัดพระธรรมกายจะเดินทางกลับไปแล้วค่ะ
แต่ว่าในส่วนของสื่อมวลชนนั้นก็ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น
นันทพรธวระรายงานสดจากกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ
ครับขอบคุณครับต้องติดตามกันต่อไปในช่วงข่าวอื่นของไทยรัฐทีวีนะครับ
ว่าวันนี้พระธรรมชโยจะเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา